คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องของอาชีพเสริมกันหน่อยนะครับ
ที่ชาวบ้านตำบลท่าจำปีจังหวัดพยาว
เขาบอกว่าโอ้ยสร้างรายได้ดีเหลือเกินกับการจับเจ้าตัวนี้ไปขายครับ

จิ้งโกรงหรือ จิ้งกุ่ง

โตมาจนแก่เพิ่งจะรู้ตุ๊กแกก็คือตุ๊กโต

แต่เล่าให้ฟังว่านี่คือจิ้งโกร่งหรือว่าจิ้งกุ่ง
จับแล้วดีสร้างรายได้ดีเหลือเกินที่จังหวัดพยาวนะครับ
เขาบอกว่ามาแรงแซงโค้งในตลาดอย่างมากเพราะชาวเหนือเขานิยม นำมาทำอาหาร
ก็คือแบบโปรตีนจริงกับแมลงอะเนาะ เขาว่ารสชาติอร่อย โปรตีนล้วน
แล้วชาวบ้านเขาอาศัยช่วงเวลาพบค่ำนำอุปกรณ์ตามจับจิ้งโกรง
ไปถามคนคนหนึ่งก็คือนายณรงค์ศรีนินอายุห้าสิบปีชาวบ้านในพื้นที่ตำบลท่าจำปี
เขาก็เล่าว่าตอนนี้ราคาจิ้งโกร่งพุ่งสูงขึ้นมากราคาอยู่ที่ตัวละสองบาท
ตัวเป็นตัวเมียสามบาท ตัวเมียแพงกว่านะอ้าวเขาบอกว่าทุกวันนะครับ ตัวเมียแพงกว่า
ตัวเขาจะไปหาจิ้งโกร่งในบริเวณป่าสวนรอบหมู่บ้าน
พร้อมกับเตรียมอุปกรณ์อย่างไฟฉายขวดน้ำอัดแก๊สฉมวกไปด้วยนะ
บอกว่าไว้จับจิ้งโก่งนี่แหละไอ้ขวดน้ำนี่คงเอาไว้ใส่ตัวจิ้งโก่งไอ้ตัวแบบเนี้ย
ตัวมันใหญ่เหมือนกันนะ มันเป็นจิ้งโกร่งธรรมชาติอะเนาะ
ไม่ใช่เลี้ยงด้วยเนาะ เยอะไหมอะ แล้วถามว่าวันหนึ่งจับได้เยอะไหมอะ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยตัว
เฮ้ยก็ไม่ธรรมดานะ จับได้ทุกวันแบบนี้ผมว่าก็สร้างรายได้ดีเหมือนกันนะ เยอะ
ไปในขวดน้ำนะ เออนี่นี่ทิมอย่างนี้มีเซนิดหน่อย
เขาจะมีความชำนาญในการหาไง แต่เขาต้องรู้ว่ามันจะไปหาตรงไหนอะไรยังไงนะ
นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมทิ่มปั๊บรู้เลย จับยังไงให้เขาไม่ตายเนอะ นี่
คือมันก็เป็นตระกูลเดียวกับจิ้งหรีดอะ น่าจะคล้ายกัน
แล้วตอนนี้ก็มีคนเริ่มมาทำเป็นฟาร์มแล้วเหมือนพ่อเลี้ยงจิ้งหรีดค่ะ
แต่ว่าเลี้ยจิ้งโกร่งก็มีเหมือนกันแต่นี่ก็เป็นแบบธรรมชาติอะ
ซึ่งก็เอาจริงก็ยังหายากนะ ใช่ไหมแล้วมันจะมีเป็นฤดูกาลของเขาด้วยนะคะ จริง